มาดูเหตุอุกอาจนะครับเพราะว่าโจรชุดดำบุกเดี่ยวชิงทองที่ห้างโลตัสเสนานะฮะ
แล้วก็ยิงตู้ทองจนแตกกระทั่งกวาดทองไปน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยบาท
คุณผู้ชมมีคนเขาแอบถ่ายนาทีระทึกตรงนี้ไว้ได้นะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมอุกอาจจริงฮะเพราะว่าเกิดขึ้นช่วงกลางวันด้วยนะฮะ
และภายในห้างด้วยนะครับใช้เวลาในการก่อเหตุไม่กี่นาทีนะฮะ
พลเมืองดีที่ซ่อนตัวตรงนี้ถ่ายวีดีโอไว้ได้นะครับ
ขณะที่คนร้ายรายนี้ชิงทองชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
คนร้ายรีบกวาดทองใส่กระเป๋าวิ่งหนีออกนอกประตู
ส่วนวงจรปิดห้างจับภาพคนร้ายขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
จอดหน้าประตูก่อนจะเดินผ่านเข้ามานี่จังหวะก่อนจะก่อเหตุนะครับ
สังเกตว่าคนร้ายชักปืนออกมาตั้งแต่ผ่านประตูห้างเลย
จนมาถึงร้านชักปืนขู่พนักงาน
แล้วก็ยิงเข้าไปที่ตู้ทองนะฮะตู้กระจกไปหนึ่งนัดนะครับ
จนพนักงานตกใจนี่จังหวะการยิงฮะ
พนักงานเอ่ยลูกค้าเอ่ยตกใจพนักงานวิ่งหนีเข้าหลังร้านนะครับ
รายนี้กระโดดข้ามตู้เข้าไปกวาดทองรูปภัณฑ์ลงกระเป๋า
จากนั้นกระโดดข้ามกลับมาหน้าร้านแล้วก็วิ่งออกไปประตูห้าง
ตรงที่จอดรถจักรยานยนต์ไว้นะครับแต่ว่าก่อนจะคล่อมจักรยานยนต์เนี่ย
เขาได้วางวัตถุคล้ายระเบิด
สร้างความแตกตื่นให้กับคนแถวนั้น ค่ะ
ไม่กล้ามีใครไล่ตามจับนะฮะ
จากนั้นเขาบิดรถจักรยานยนต์หนีใช้เวลาลงมือทั้งหมดเนี่ยสามนาทีนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบรอบที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็เข้าเก็บกู้วัตถุต้องสงสัย ที่ตอนแรกนึกว่าเป็นระเบิดกันนะฮะ
และทราบว่าคนร้ายได้ทองของกลางน้ำหนักประมาณ เก้าสิบห้า บาทนะครับ
มูลค่าไม่ต่ำกว่าสองล้านเจ็ดแสนบาท
โดยทองทุกเส้นทางร้านจึงทำสัญลักษณ์เอาไว้
ส่วนพลเมืองดีที่แอบถ่ายเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
เล่าว่าขณะที่คนร้ายบุกเข้ามาที่ร้านทอง
ได้ยินเสียงปืนเปิดก่อนเลยหนึ่งนัดนะฮะ
เชื่อว่าคนร้ายยิงปืนออกมาด้วยนะครับ
รูปภัณฑ์สันธารคนร้ายเป็นชายรูปร่างใหญ่
แต่งตัวสีดำทั้งชุดใส่ถุงมือปิดบังรอยนิ้ว
ขี่จักรยานยนต์ฟีโนสีเทาดำนะครับ
หนีไปทางอำเภอบางบานคาดว่าวางแผนก่อนลงมือมาเป็นอย่างดี
เพราะว่ากล้ายิงปืนขู่แล้วก็วางระเบิดปลอมเบนความสนใจด้วยนะครับ
เรื่องต้นตอนนี้ตำรวจหลายโรงพักในอายุทยานะคุณ
ระดมกำลังในการออกติดตามตัวออกล่าตัวเลยนะครับ
มีการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์
ตลอดจนกลุ่มมีสีที่อาจเคยมีประวัติกระทำความผิด
เนื่องจากผู้ก่อเหตุลงมืออย่างมีแบบแผน
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ตามไล่ล่าสุดชีวิตเหมือนกันนะครับ